และผมจะไม่กลับผมไม่คุยด้วย เดี๋ยวผมจะมาวันหลัง
ต้องคุยด้วยด้วย ผมบล็อกเกอร์ผมรู้ชะตากันดี
ผมไม่คุยด้วย จำหน้าผมไว้นะ
เดี๋ยววันหลังผมจะเอาตมไปจับที่บ้านเลยแค่นี้พี่ ผมไม่เอาตังค์
บาทเดียวผมไม่หยุดแล้ว เดี๋ยวให้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวให้บล็อกเกอร์มันมาช่วยด้วย เดี๋ยวที่เราตม.
คืออันนี้มันเป็นคลิปที่เกิดขึ้นอยู่คือเป็นกล้องวงจรปิดนั่นแหละคุณผู้ชม

กล้องสมัยนี้เนอะทั้งเสียงชัด ทั้ง ภาพชัด เออชัด มาก
คือได้ยินหมดเลยว่าสนทนาแล้วคุยอะไรกัน
คุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วผู้ชายคนนั้นถามว่าเอาคุณขวัญ
ใส่ชุดมาแบบนั้นข้างหลังมันก็เป็นโพลิสให้เห็นอยู่
รู้อยู่แล้วเป็นตำรวจยังยังคุณผู้ชมใจเย็น
เพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือไม่จริง
อาจจะเอาชุดมาสวมใส่ก็เป็นได้
ก็เลยถึงบอกว่ามีชายคนนี้นี่แหละค่ะ

อยู่ในซอยประชาราชยี่สิบที่อำเภอเมืองนนทบุรี
แต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ

อายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
แต่มามาคนเดียวนะคุณเวลามาตรวจแบบนี้มันก็แปลกอยู่เนอะ

เออแล้วมาบอกเจ้าของร้านว่ามาดูเอกสารลูกจ้างต่างด้าวสามคนหน่อยสิ
แต่ทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าพูดจาเป็นลักษณะข่มขู่เขาด้วย
แล้วจะให้จ่ายเงินให้เขาอ้างว่าเอกสารของต่างด้าวไม่ครบค่ะ
แต่พี่ที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ
ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงมาบอกว่าขอดูมาตรวจบัตร
แล้วอ้างว่ามีลูกจ้างหนึ่งคนในร้านเอกสารไม่ครบ
แต่เจ้าของร้านยืนยันว่าลูกจ้างของเขาเอกสารครบทุกคนค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวก็เลยเสนอพี่เจ้าของร้านนะเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมพี่
เดี๋ยวโทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่ทำบัตรแรงงานต่างด้าวให้ลูกน้องผม
แต่กลายเป็นผู้ชายคนนั้นไม่คุยบอกแบบนี้ว่าโอ้พวกนี้เดี๋ยวรู้มากหัวหมอ
บอกแบบนี้ด้วยว่าเดี๋ยวจะเอาตัวลูกจ้างเขาทั้งหมดไปโรงพัก
ข่มขู่ว่าจะเอาตมมาตรวจสอบตัวเขาเองเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
แต่ส่วนตัวเขาเชื่อแบบนี้ว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
อะแต่ยังไงก็ตามก็แจ้งความแล้วอะค่ะ
ผู้ชายแต่งตัวคล้ายตำรวจหรือใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบแน่แน่ชัด ก็เข้ามาขอขอตรวจค้นเด็ก
ขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหมอ่า
ผมก็เลยตรวจเลยพี่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็มั่นใจว่าเรามีครบอยู่แล้ว
ครับ พอ พอตรวจเสร็จก็ พอชี้แจงว่าเด็กคนหนึ่ง
บัตรไม่ครบ อ่าก็คือจะเอาเด็กตัวเด็กไปเสียไม่เยอะหรอก ครับ
แต่ไปเคลียร์ก็ออกไปจากพื้นที่ไปเคลียร์กับเขา
ไม่ถึงหมื่นหรอกเขาพูดอย่างนี้ครับ อ่านี่คือเจ้าของร้านนะคะ
พี่ภูเมฆค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือคนที่เป็นลูกจ้างในร้านอะ
ชื่อนางสาวเอก็อายุยังน้อยอยู่แหละอายุสิบหกเดินมาเนี่ย
บอกบอกแบบนี้ว่าผู้ชายคนนี้อันนี้น้องเขาเล่านะลูกจ้างบอกว่า
ผู้ชายคนที่เห็นในคลิปอะพี่เขาเดินมาแล้วเขาก็มาถามหนูก่อนเลยว่า
คนไทยหรือเปล่าเราอะ แล้วเอ๊ะเป็นคนไทยไหม
ลูกก็บอกว่าอ้าวยังไงล่ะเขาก็งงไงน้องบอกว่าเออ
พอบอกว่าพี่หนูเป็นคนไทยปรากฏเขาพูดกับน้องว่าอะไรรู้ไหม
ว่ายังไง เขาบอกว่าหนูอะอ้วน น้องบอกหนูโดนบูลลี่ไปอีก ฮะ โอ้
แล้วเลยตัดสินใจอ้าวก็เลยเนี่ยรีบโทรหาพี่นายจ้าง
แต่อย่างที่บอกแหละพอโทรไปเสร็จแล้วจะให้ไปโทรหานายจ้าง
ให้ไปคุยกับคนที่ทำเรื่องทำบัตรต่างด้าวคนนั้นเขาก็เลยมาบอกว่า
อย่ามาหัวหมอกับเขาอย่ามาคิดจะสอนจระเข้ว่ายน้ำโอ้โหไปกันใหญ่อีก
ส่วนลูกจ้างที่เป็นต่างด้าวที่โดนกล่าวหาว่าเอกสารไม่ครบ
คนนั้นน่ะนั่งร้องไห้อย่างเดียวเลยเพราะกลัวมากนะคะ ทีนี้ตำรวจสภเมืองนนทบุรีท่านว่ายังไง
ท่านรองภูมิกับยืนยันแบบนี้บอกชายแต่งกายคล้ายตำรวจไม่ใช่ตำรวจ ค่ะ อ้าว
คือไม่ใช่ตำรวจของสภเมืองนนท์แน่นอนของสภเมืองนนท์อะไม่ใช่ดูภาพเห็นละ
แล้วใช่ตำรวจจริงไหมเกิดไปสพอื่นน่ะ เห็นไหมนี่สงสัยใช่ไหม
บอกว่าส่วนที่บอกว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ตำรวจที่สภ.เมืองนนท์จ้า
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตำรวจจริงเรื่องนี้มีความผิดหนักเลยนะคะ

กฎหมายแล้วถ้าสมมุตินะสมมุตินะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นมาจริง